ไปขโมยโทรศัพท์มือถือของแม่ค้าขายเสื้อผ้านะครับที่จังหวัดกระบี่
นี่ฮะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพครอบครัวชาวต่างชาติ
จากนั้นคนเป็นพ่อคุณผู้ชมดูเอาละกันนะฮะเข้าไปในร้าน

คนขายมาดูอีกทีอ้าวโทรศัพท์หายไปแล้วครับ
เกิดเหตุสักประมาณสี่ทุ่มของวันที่สิบห้าเมษายน
ที่ร้านขายเสื้อผ้าย่านอ่าวนางที่กระบี
ต่อมาผู้เสียหายก็เอาคลิปลงโซเชียล
เพื่อให้ช่วยแจ้งบ่อแสพร้อมตั้งรางวัลนำจับ ห้าพัน บาท
สามวันก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรอ่าวนาง
แล้วก็ตำรวจสถานีตำรวจภูทรเกาะลันตา
ก็ไปจับกลุ่มนายอเล็กซี่อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นชาวรัสเซีย
ตามหมายจับสารจังหวัดกระบีค่ะ
ไปจับกลุ่มได้ที่รีสอร์ทในอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
รวมถึงเสื้อผ้าของผู้ต้องหาที่ใส่ในวันเกิดเหตุด้วย
มีภรรยาลูกสาวอยู่ภายในห้องด้วยนะโดยผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
ได้ขโมยโทรศัพท์เครื่องดังกล่าวจริงถูกแจ้งข้อหาก็คือลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
คุณรู้ไหมใครน่าสงสารที่สุดไม่ใช่ผู้เสียหายนะ
แต่ว่าเป็นลูกสาวตัวน้อยที่ต้องเห็นพฤติกรรมพ่อแม่แบบนี้
นั่นสิครับในส่วนของภรรยาจะเกี่ยวข้องหรือไม่
ต้องรอการสอบสวนในชั้นพนักงานสอบสวนต่อไป
ซึ่งการเข้าจับกลุ่มในครั้งนี้ได้พบของกลางแล้วก็พยานต่างครบถ้วนครับ
หลังจากนี้ก็จะมีการนำตัวผู้ต้องหากลับไปที่สถานีตำรวจภูทรอ่าวนาง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สำหรับผู้เสียหายรายนี้เดินทางเข้าไทย สิบเอ็ด เมษายน
ทางด่านสนามบินอนาชาติกระบีแล้วก็มีการกำหนดเดินทางกลับ
คือ ยี่สิบสาม เมษายนนะฮะแต่ก็มาถูกจับกลุ่มซะก่อนนะครับ